เรื่องต่อไปเป็นอุบัติเหตุเหมือนกัน
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับสายซิ่งสายหมอบสายห่อ
อะไรต่างที่คุณคิดว่าคุณเซียนมาก
สุดท้ายค่ะไม่รอดนะจ๊ะ

ดท่าเป็นยังไงอยากโชว์เท่
ล้มไม่เป็นท่าระเนรนาศไปเลย
แบบนี้มันอันตรายมากนะคุณผู้ชม
แล้วโชคดีแค่ไหนที่รถที่ขับสวน

เสี้ยววินาทีจริงนะที่เขาหลบไปได้ทัน
ต้องบอกว่าคนที่สวนมาเนี่ยเคราะห์ดีแต่คนนี้บอกเลยว่าสมควร
ใช่คือจะบอกว่ามันไม่ควรจะทำอย่างนี้
แล้วคุณดูสินะพอมาเป็นคลิปแบบนี้คุณอายเขาไหม
นะกะเท่หมดสภาพเลยจ้า
เด็กที่ดูอยู่ห้ามทำตามนะคะ
เอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์เลยว่าขับขี่แบบนี้มันหวาดเสียวนะ
ถ้าเกิดว่ามีใครได้รับบาดเจ็บคุณมีความผิดด้วยนะ